คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปยืนรอรถเมย์อยู่ป้ายรถเมย์กลางกรุงเทพมหานคร
แล้วจู่ผู้หญิงอีกคนนึงอายุเยอะกว่าสักสี่สิบห้าสิบปีเดินมาจิกหัวเลย

เธอก็บาดเจ็บนะฮะแล้วเธอก็ไปโรงพยาบาลเองนะคุณผู้ชม
แต่เธอบอกว่าเสียใจมากเพราะอะไร
ป้ายรถเมย์มีคนยืนรอรถเมย์เต็มไปหมดไม่มีใครช่วยแถมแหวกทางให้ผู้ก่อเหตุมาทำร้ายเธอได้อย่างง่ายดาย
เอาบาดแผลตัวเองโพสต์ให้ดูแบบนี้บอกว่าทั้งเจ็บตัวทั้งเสียใจ
ไม่รู้คนที่ก่อเหตุมาทำเธอทำไมเพราะไม่รู้จักกันมาก่อน
บอกว่านี่คือบาดแผลที่มือที่นิ้ว
หลังจากถูกหญิงวัยกลางคนที่ไม่รู้จักมาปรีมาทำร้ายที่ป้ายรถเมย์
เธอก็โพสต์เล่าร่ายยาวเลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสิบโมงเมื่อวาน
หญิงวัยกลางคนอายุสักสี่สิบห้าสิบปีสะพายเป้สวมหมวกมาแล้วก็มีแมสลายดอก
เดินเข้ามาด่าแบบหยาบคายมากรุนแรงมากเธอก็เดินหนีเพราะไม่รู้จัก
แต่ผู้หญิงคนนั้นยังเดินตามมาเธอก็ไม่สนใจนะฮะผู้หญิงดังกล่าวปรีเข้ามากระชากผม
ลากเธอไปกับพื้นนะเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็หนีไปเลย
เธอก็บาดเจ็บมากก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยขึ้นแท็กซี่ไปทำแผลที่โรงพยาบาลเองเพราะบาดเจ็บ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สนบางนา ผู้หญิงคนที่ประสบเหตุคนนี้บอกด้วยว่า
จากเจ็บตัวแล้วเนี่ยทรัพย์สินก็เสียหายก็พังไปมือถือตกพื้นก็จอแตก
แว่นตาก็ถูกผู้หญิงคนนั้นเหยียบจนหักไปด้วยแต่ที่มันเสียใจที่สุดก็คือว่า ตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นมาก่อเหตุเนี่ยมีคนยืนรอรถเมย์อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด
พื้นที่ให้กับผู้หญิงคนนั้นมาก่อเหตุทำร้ายเธอด้วยได้อย่างสะดวกสบาย
เธอบอกเจ็บใจจังเลย ทำไมไม่มีใครช่วยเธอเลย นี่มันกลางกรุงเทพแท้ๆนะสุดท้ายเธอเนี่ยอยากจะให้ตำรวจจับกุมผู้หญิงคนนั้นให้ได้ ถึงแม้สุดท้ายจะหงายไพ่เป็นบ้าหรือสติไม่ เออ เนี่ย
ก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นครอบครัวควรเอาไปรักษา
ไม่ควรจะปล่อยออกมาอารวาสทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะครับ

ทั้งคนทั่วไปและคนที่มีญาติคนในครอบครัว
ที่มีอาการที่ไม่ปกติควรจะดูแลกันให้ดีด้วย
ฉันเดินไปไหนมาไหนระแวงเลยนะบอกตรง
เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุที่อนุสวรีสมรภูมิอยู่

เดินเอามีดคัตเตอร์มากรีดหลังคนที่ยืนรอรถเมย์
ส่วนตัวเคยเจอคือเดินอยู่ตรงฟุตบาท
แล้วก็มีขออภัยนะเป็นขอทานเขานั่งอยู่
เราเดินผ่านเขาเอามือมาตีขาเราเปี้ยเลยนะ
เจ็บด้วยแต่เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาเหมือนสติไม่สมประกอบ
คือตีเหมือนเหมือนยังไงจะให้ตังค์ให้เราให้ตังค์

โอ้โหนะฮะระวังนะครับภัยอยู่รอบตัวนะครับ